ก่อนอื่นเลยผ่านพ้นตรุษจีนมาหมาดแบบนี้
บางคนก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคุณผู้ชม

เราก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะไปไหว้
เทพเจ้าขอพรขอโชคขอลับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับเทศกาลปีใหม่จีนค่ะ
หากพูดถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะมีพิธีหนึ่งสำคัญมากเลย
เป็นของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนั่นเอง
พิธีนี้นะคะเขาจะทำกันในตอนมืดค่ะ
แล้วก็ทำกันเมื่อคืนวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละ
โดยเฉพาะที่นี่เลยสารเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา
เรียกได้ว่าประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
แห่กันมาที่นี่คึกคักกันตั้งแต่ตีสามเลยค่ะคุณผู้ชม
พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะเขาจะนำทูบเทียนมาจุดบูชา
จุดไหว้บูชาเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเอง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนการจุดแสงสว่างในชีวิต
ให้มีความรุ่งโรดความรุ่งเรืองความสว่างสวายยืนนานในปีใหม่นี้
และเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะ
สำหรับวันตรุษจีนปีนี้นะคะองค์ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ย
เขามีความเชื่อกันนะชาวบ้านหรือว่าประชาชนเขาเชื่อกันว่า
ไฉสิงเอี๊ยะจะเสด็จมาทางทิศใต้ในปีนี้
เพื่อประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยแก่ชาวจีนทุกคน
และเลิกงามยามดีที่สุดก็คือเวลาตั้งแต่ตีสามเนี่ยค่ะ
ไปจนถึงตีสี่ห้าสิบเก้านาที
จากการจุดเทียนแล้วนะคะบางคนค่ะเขานำธนบัตรและกระเป๋าสตางค์
ไปทำอะไรรู้ไหมคุณ ไปแตะไปลูบที่องค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ไปทำอะไรคะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าจะทำให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแบบนี้ค่ะ
กวักเงินกวักทองเข้ามาถือว่าเป็นการขอขอพร
ขอโชคขอลาบในวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน
แล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนั่นเอง
นี่แหละค่ะคุณเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ตามความเชื่อของชาวจีนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนต่าง
ก็ถือว่าเป็นเริกงามยามดีเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา
เขาบอกเวลากวักเนี่ยให้ใส่แล้วไม่ต้องเอาออก

เพราะเดี๋ยวเงินออกไง

หรือว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยดิฉันเคยเห็นนะบางคนเอาบัตรเครดิตรูดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเอาบัตรเครดิตแบบ นี่ ใช่ หวังว่าจะได้ไม่ต้องรูด เก็บเอาไว้ในกระเป๋า อย่าเพิ่
ให้เงินมันอยู่ในนั้นใช่ไหมก็เหมือนกันเป็นวิธีการมันเคล็ดแหละ
แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะคะบางคน
ธนบัตรรูปไปแล้วก็ใส่กระเป๋า
คือเขาบอกว่าให้แบบรูปเสร็จแล้วใส่กระเป๋าแบบนี้หรือว่ากระเป๋าสตางค์ก็ได้เหมือนกัน
ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะคะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่แบบสดสุขสดใสแล้วก็ร่ำรวยเห็งกันไป